ไปดูอาการของน้องมสามนะฮะหลังจากที่ถูกรุ่นพี่มหกเตะเข้าที่บริเวณหน้าอก
เพื่อแลกกับเลสข้อมือรุ่นนะครับล่าสุดอาการยังคงโคม่า
แม่บอกว่าตอนนี้อาการน้องซุดลงไปอีกนะครับ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมก็จำได้ดีแหละนะฮะ
เกิดขึ้นที่นครปฐมที่มีรุ่นพี่มหกไปเตะรุ่นน้องม
เพื่อแลกกับเรื่องของเลสรุ่นเนี่ยนะครับ
ตอนนี้อาการยังคงโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
ตอนนี้ยังคงสาหัสอยู่นะครับปอดช้ำสมองบวมอยู่นะฮะ
เมื่อวานนี้แม่ของน้องเนี่ยบอกว่าตอนนี้ลูกชายอาการแย่ลงนะ
แย่ลงเรื่อยหมอบอกว่าอาการน้องสุดหนัก
โอ้โหพอบอกแบบนี้นะหัวอกคนเป็นแม่รู้สึกแบบ
อธิบายไม่ถูกใช่ค่ะอธิบายไม่ได้ วอนเลยให้รุ่นพี่ที่ทำร้ายน้องเนี่ยนะ
พูดความจริงแล้วให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างยุติธรรม
ส่วนทางโรงเรียนแม่บอกว่าทางผอมาเยี่ยมทุกวันนะ

ส่วนการรับน้องที่เอาต้องไปเตะแล้วก็ไปรับเลสข้อมือเนี่ย
โรงเรียนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นสิ่งที่รุ่นพี่เขาทำกันเอง
เป็นธรรมเนียมที่รุ่นพี่คิดเองแล้วทำกับรุ่นน้องเอง
ไปฟังเสียงคุณแม่นะฮะ การเป็นแม่
ต้องโดนลูกเป็นอย่างนี้มีลูกชายคนเดียวกับลูกสาวคนหนึ่งรับไม่ได้จริงๆเออโทษอะไรแค่ไหนไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่คือรับไม่ได้ อะไรมันแลกมันแลกไม่ได้เลยค่ะชีวิตลูกจะเหลือแค่นี้หรือแค่ไหนก็ไม่รู้รอวันต่อวันว่านอนอยู่คุณหมอจะมาเรียกไหมว่าอาการทรุดลงนะ อาการดีขึ้นที่คุณหมอไม่เคยพูดนะคะพูดแต่ว่าน้องทรุดลงน้องจะดีขึ้นมานิดนึงก็คือให้ยาเพิ่ม
ถ้าลดยาเมื่อไหร่น้องอาจจะซุดลงไปหรือน็อกลงไปเมื่อไหร่หมอไม่รับปาก
ใช่ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่สำนักยุติธรรมจังหวัดนครปฐมของกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
ก็เมื่อวานมีการเดินทางไปเยี่ยมน้องด้วย
พร้อมบอกว่ารับเรื่องของการเยียวยาแล้ว
ทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งเรื่องของค่าชดเชยผู้เสียหาย
โดยทางกระทรวงยุติธรรมเยียวยาค่ารักษาให้ตามจริงไม่เกิน สี่หมื่น บาท
นอกจากนี้นายพานุวัฒน์ทรงสวัสดิ์ชัยซึ่งเป็นแก่นำกลุ่มแอนตี้โซตัสนั้น
ยังเปิดเผยข้อมูลด้วยว่ากับเรื่องของการรับน้องด้วยการเตะหน้าอกนั้นเนี่ย
มันเคยเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เคยปรากฏเหตุการณ์แบบนี้มารุ่นน้องโดนเตะหน้าอกไปสามครั้ง
เพื่อแลกกับการสกรีมรูปพระวิศนุที่เสื้อ
ตอนนั้นเนี่ยคือเขาบอกว่ามันเป็นการเรียนแบบมาจากพวกช่างกล
นี่ไงที่พี่สาวของน้องผู้บาดเจ็บบอกเลยว่าเนี่ย
เขาเอาประเพณีพวกนี้มาจากเด็กช่าง
แล้วเหตุการณ์ล่าสุดมันเกิดกับเด็กมัธยมม๓ม๖นี่แหละ
ทางด้านของนายสุเทพชิตยวงศ์เลขา
ที่การคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็บอกว่าตอนนี้การตรวจสอบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นการเขาเรียกว่าประลองยุทธ์กันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
แต่มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
กลายเป็นอุบัติเหตุไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่การรับน้อง

แต่เกิดจากรุ่นพี่เขาคิดธรรมเนียมแบบนี้ขึ้นมาเอง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากให้โรงเรียนช่วยกันตรวจสอบด้วย
เน้นย้ำบอกกับเด็กว่าเราไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้
เพราะสุดท้ายเนี่ยมันถึงขั้นกับชีวิตเลย
มันเหมือนกลายเป็นค่านิยมไปค่ะ
ว่าการทำแบบนี้เนี่ยคือทดสอบความเจ๋งทดสอบความเก๋า
แต่ว่าคือถ้าลองคิดดูดีนะคะ
การพรากชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่เท่หรอก
สุดท้ายอนาคตก็ดับทั้งหมดทั้งมวล